สารเคมีขจัดคราบน้ำมันซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญได้ติดตามทิศทางการไหลของกระแสน้ำ
แล้วก็มีการคาดคะเนทิศทางการเคลื่อนตัวของคราบน้ำมัน
จะได้เตรียมไงเตรียม มาตรการป้องกันกรณีคราบน้ำมันพัดอืม
แล้วก็โดนคลื่นซัดเข้าชายฝั่ง
ดูสิคะมีกำลังพลจากกองทัพเรือเนี่ยเตรียมพร้อมขจัดคราบน้ำมันบนชายฝั่งเอาไว้แล้วนะ
ถ้าเกิดว่าเจอคราบน้ำมันหรือว่าคราบน้ำมันต่างเหล่านี้กระทบกับชุมชน
ซึ่งบริษัทเองก็ยืนยันนะคะว่ามีกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองความเสียหาย
ครอบคลุมความเสี่ยงภัยทุกชนิดค่ะ
ส่วนทางด้านกองทัพเรือก็ได้ตรวจสอบไม่พบก้อนน้ำมันขึ้นตามแนวชายหาด
แล้วเจออะไรบ้างอะนี่ไงคุณผู้ชมเป็นคราบเหมือนกับแผ่นฟิล์มบางเห็นไหม
สีมันจะแบบเหลือบบางคนจะบอกสีเหมือนปลาทูอะปลาทูแบบนี้ค่ะ
อยู่ใกล้กับเกาะศรีชัง ก็มีการวางแนวทุ่น แล้วก็ดำเนินการขจัดคราบน้ำมันที่ลอยบนผิวน้ำ
เขาต้องใช้น้ำยามาสลายคราบน้ำมัน รวมถึงที่หาดบางพระด้วยก็มีเป็นแบบแผ่นแผ่นฟิล์มบางๆเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าควบคุมได้แล้วก็มีแนวโน้มดีขึ้น
เห็นเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเรือค่ะขึ้นบินเลย
แล้วก็โปรยสารเคมีขจัดคราบน้ำมันไปจำนวนกว่า แปดพัน ลิตรนะคะ
ซึ่งก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทีนี้เราก็ต้องไปสำรวจหมดแล้วเนาะ
ศรีราชาชนบุรีตรงนั้นนึกถึงอะไรนึกถึงหาดอะไรบางแสน ก่อล้าน
ต้องไปดูค่ะคุณผู้ชมเอาบางแสนก่อนละกันพี่เบิร์ต
คือตรงหาดบางแสนที่ตำบลแสนศุกร์เนี่ยนะ น้ำทะเลชายหาด
ดูสิมุมนี้ยังปกตินะยังไม่มีคราบน้ำมัน มีไหมกลิ่นเหม็นไม่มีเหมือน กันชาวประมงเขาออกเรือไปประมาณสามไมล์ทะเลก็ยังไม่พบคราบน้ำมัน อ่า ไม่มี
หน่วยงานก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วย
ส่วนทางด้านจิสด้าเองเขาก็เปิดภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อวาน
ตอนเช้าเลยพี่น้ำแข็งเนี่ยเจอเป็นคราบน้ำมันที่เป็นลักษณะแบบเป็นฟิล์มบางอะค่ะ
อยู่ในกรอบแดงอะนะ นั่นน่ะลอยอยู่บริเวณใกล้กับเกาะขามใหญ่เกาะค้างคาว ครับ
บริเวณทิศตะวันออกของเกาะสีชัง ก็สอดคล้องกับภาพถ่ายอากาศยาน
ศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันนี่แหละค่ะ
จิสด้าเขาก็เลยส่งภาพข้อมูลเหล่านี้ให้กับศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการขจัดมลพิษทางน้ำ
เพราะว่าต้องเอาไปวางแผนไงจะได้ติดตามตรวจสอบ
แล้วก็ขจัดคราบน้ำมันในพื้นที่ต่อไปด้วยนะคะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นดึกวันที่สามกันยายนใช่ไหม
วันที่ สี่ มาเนี่ยคุณผู้ชมราคาปรับตัวจาก ห้าสิบสาม บาทต่อหุ้นมา
โอ้โหลงมาเยอะพอสมควรอย่างมีนัยสำคัญเลยนะ
แต่ว่าโบรกเกอร์ยังคงคำแนะนำซื้ออยู่
ถ้าย้อนไปนะ ช่วงปีใหม่นะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจำได้ใช่ไหม
ที่น้ำมันรั่วที่มาบตาพุดระยอง พังทั้งเกาะเกาะเสม็ดนะครับ ตอนนั้นอ๋อใช่ ครับ
แต่คุณผู้ชมครับมันมีข้อมูลที่น่าสนใจ
ปีนี้น้ำมันรั่วในทะเลไทยเนี่ย
หรืออาจจะถึงสองร้อยสี่สิบแล้วก็ได้มันเยอะไปไหม มันเยอะไปไหม